มีหลายประเด็นให้ได้ติดตามกัน
โดยเฉพาะเรื่องสถานการณ์เรื่องของไฟป่าที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับไฟป่าตอนนี้เกิดขึ้นทั้งเหนือทั้งใต้
ที่เหนือก็คือที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยที่จังหวัดเชียงใหม่
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ก็ที่ป่าพรุโต๊ะแดงที่จังหวัดนราธิวาส
ทั้งสองจุดนี้วันนี้นายยกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์นะ
แสดงความเป็นห่วงกับไฟป่าที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เร่งให้มีการแก้ไขแบบบูรณาการ
รวมถึงต้องไปแก้ไขต้นตอนและสาเหตุที่แท้จริง
โดยเฉพาะการที่ประชาชนเข้าไปบุกรุกแพ่วถาง
แล้วก็มีการเผาทำลายรวมถึงไปหาของป่าด้วย

โฟนอินสอบถามเรื่องกรณีไฟป่าที่เกิดขึ้น
ก็บอกว่าประมาณ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะเกิดจากฝีมือของมนุษย์นั่นเองค่ะ

เพราะว่าหลายคนเห็นภาพที่อยู่ในโลกโซเชียล
นึกว่าไฟไหม้ดอยสุเทพ
มีการแชร์กันแบบนี้ มาเพียบเลยนะคะ
แล้วก็เข้าใจว่าอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้น

ใช่ครับดังนั้นต้องตรวจสอบเรื่องราว
แล้วก็เรื่องของสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นที่แห่งนี้นะครับ
เพราะว่าจากกรณีไฟไหม้บริเวณเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
ตั้งอยู่ในตำบลช้างเผือกบริเวณบ้านขุนช่างเขี้ยน
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนี้นะครับแปดพฤษภาคม

ความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้เจ้าหน้าที่เสือไฟ
จากศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่

สนที่กำลังร่วมกันกว่า สองร้อย นาย
ลาดตระเวนเฝ้าระวังในพื้นที่ป่าที่ถูกเพลิงไหม้

หมู่หนึ่งตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ด้านหลังของศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ
พระชมพันศาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งจากการใช้โดรนอากาศยานไร้คนขับของไทยรัฐทีวี
ก็ขึ้นบินสำรวจอย่างที่เห็นภาพมุมสูงแบบนี้
ก็พบว่าไฟป่าได้ดับไปหมดแล้วนะครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ไว้วางใจนะฮะ
เจ้าหน้าที่เสือไฟก็ช่วยกันทำแนวกันไฟตามจุดเสี่ยง
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนตามจุดต่าง
เนื่องจากเกรงว่าอาจจะยังมีไฟที่ลุกไหม้ต่อไม้ขอนไม้แห้ง
เพราะว่าตอนนี้ภัยแรงก็ทำให้ขอนไม้ต่อไม้ที่แห้งแบบนี้
เป็นเชื้อเพลิงลุกลามอย่างดีนะครับ
ด้านของหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าเชียงใหม่นะครับ
นั่นก็คือนายพงภาวัฒน์ใหญ่วงกรนะครับเปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าจากการสอบสวนสรุปสาเหตุของการเกิดไฟป่าที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามีชาวบ้านลักลอบเผาป่าในเขตบ้านนาไร่หลวง
ใกล้กับพื้นที่บริเวณขุนช่างเขี้ยน
ในเวลาไล่เลี่ยกันทั้งหมด สี่ จุด
ก็คือโซนด้านใต้บ้านนาไร่หลวง
จุดที่สองก็คือโซนด้านตะวันตกของศูนย์ประชุม
และจัดแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ

จุดที่สามคือโซนด้านทิศเหนือของสวนส้ม
ซึ่งอยู่เยื้องกับค่ายลูกเสือขุนช่างเขี้ยน
โดยสามจุดแรกอยู่ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์
และจุดที่สี่คืออยู่บริเวณพื้นที่ด้านหลัง

ซึ่งอยู่ในเขตที่ทหารเข้ามาขอใช้พื้นที่
จุดนี้ทำให้ไฟที่เกิดขึ้นมันลุกลามไปชนกันคุณ
ก็เลยกลายเป็นไฟครั้งใหญ่
ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดกว่า สองร้อยเก้าสิบ ไร่
เจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังในการเข้าไปดับไฟ
ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานบ่ายสามจนถึงช่วงค่ำ
แล้วก็ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้ามืดเลย

แล้วก็เรื่องของการสนับสนุนอาหารน้ำดื่มประชาชนก็มีมาให้อย่างต่อเนื่องด้วย
ใช่ครับส่วนการสอบสวนหาผู้กระทำผิดมาลงโทษ
ลักลอบจุดไฟเผาป่าอยู่ระหว่างการสอบสวนนะฮะ
เพื่อจะนำตัวมาดำเนินคดีนั่นเองนะครับ
แล้วก็แน่นอนเพราะว่าทางวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้ลงพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของการหาสาเหตุที่แท้จริงที่เกิดขึ้นนะครับ